หนุ่มวัยสามสิบสองปีเป็นชาวโคราชลูกหลานย่าโมค่ะ
คุณผู้ชมออกมาร้องสื่อนะคะบอกว่าตอนนี้ทุกข์ใจเหลือเกิน
เป็นห่วงคุณแม่ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไง
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เป็นขับรถยนต์ก็ไม่เป็นนะคะ
หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
จนกระทั่งณวินาทีนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมของคุณแม่เลยนะคะ

นี่แหละเขาก็เลยบอกว่าโอ้โหยิ่งเป็นห่วงใหญ่เลยนะคะ
และที่สำคัญตอนนี้ยังคงติดต่อคุณแม่ไม่ได้เลยค่ะ
คนที่มาร้องสื่อก็คือคนนี้เลยนะผู้ชายซ้ายมือค่ะ
นายนารินถ่ายสูงเนินอายุสามสิบสองปีเป็นชาวบ้าน
ในอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
มาพร้อมกับญาติมาร้องเรียนสื่อมวลชน

ช่วยประกาศตามหาคุณแม่ก็คือนางสนองถ่ายสูงเนินอายุ ห้าสิบแปด ปี
คุณแม่เป็นพยาบาลของโรงพยาบาลสูงเนินนะคะ
หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วพอไปตรวจสอบคุณแม่ของคุณนาริน
คนที่มาร้องสื่อนะคุณผู้ชมใครเห็นช่วยติดต่อไปหน่อยนะฮะ

เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าติดต่อไม่รู้จะติดต่อไปที่ไหน

เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าสิ่งที่มันผิดสังเกตเนี่ย

ญาติก็เลยสงสัยแล้วก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับคุณแม่
ก็เลยเดินทางไปแจ้งความไว้ที่สพสูงเนิน

ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งก็เลยเจอภาพนี้นะคะ ค่ะ
เป็นภาพที่คนร้ายเนี่ยก็คือลักษณะสวมเสื้อสีเขียวกางเกงยีนแบบนี้นะคะ
กดเงินค่ะไปกดเงินนะ
แล้วก็เอาเงินไปสักประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
พร้อมกับนำหลักฐานทั้งหมดไปมอบให้กับตำรวจ
ช่วยสืบสวนติดตามหาคุณแม่หน่อย
เพราะเกรงว่าอาจจะถูกคนร้ายล่อลวงไปทำอันตรายก็เป็นไปได้นะคะ
คนร้ายเมื่อสักครู่เนี่ยรูปภัณฑ์สันธารก็เป็นผู้ชาย
สูงสักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร อายุสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
ส่วนคุณแม่เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์เนิน
ซึ่งปกติแล้วลูกชายบอกว่าหลังเลิกงานสักประมาณห้าโมงเย็น
แม่เนี่ยก็จะรีบกลับบ้านนะคือ รีบกลับบ้านทันทีค่ะ ค่ะ
เพราะว่าต้องรีบกลับมาดูแลคุณยายอายุ แปดสิบ ปี
แต่วันที่สิบสามหลังเลิกงานไม่กลับบ้านตามปกติ
ลูกชายเลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปสอบถามเพื่อนที่ทำงาน
ซึ่งเพื่อนที่ทำงานก็บอกว่าไม่มีใครเห็นคุณแม่
ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าไปกับใครนะคะ
ถัดมาคือ สิบสี่ ธันวาคม
พอสอบถามเพื่อนที่โรงพยาบาล
ก็พบว่าคุณแม่ไม่ได้ไปทำงานตามปกติ
แล้วพยายามที่จะติดต่อคุณแม่ผ่านโซเชียลทุกช่องทางเลยนะคะ
ติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือติดต่อก็ไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่ เห็นนะคะ
เห็นผู้หญิงคนนี้นะสามารถติดต่อไปที่โรงพักสูงเนินได้นะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาร้อนใจมากเลยนะคะ
ก็คือที่อำเภอหันตราจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เอาล่ะใครมีเบาะแสนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนนะคะ
ติดต่อมาที่ไทยรัฐทีวีก็ได้นะคะ
หรือว่าคุณผู้ชมจะสามารถโทรไปที่สภ.สูงเนินนครราชสีมาก็ได้นะคะ
ช่วยกันนะคะเป็นความเดือดร้อนที่หนุ่มวัยสามสิบสองปี
ติดต่อมาที่ไทยรัฐแล้ว ก็ขอความช่วยเหลือกับเรา อ่า
ขอให้เจอคุณแม่เร็วๆหรือว่าให้ทราบเบาะแสด้วยนะคะ